คุณผู้ชมคะตายมนัสนันอดีตนักแสดงที่เคยเล่นภาพยนตร์
ก่อนหน้านี้เป็นข่าวอยู่หลายเรื่องนะคะเธอประสบปัญหาชีวิตไปติดยาเสพติด
ขโมยของกลายเป็นคนไร้บ้านอยู่ในเพลิงพักใกล้ใกล้กองขยะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องยื่นมือไปช่วยเหลือพยายามจะบำบัด
แต่ว่าล่าสุดเธอเสียชีวิตนะคะด้วยโรคประจำตัวกำเริบ
หลังจากที่ไปขออาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนแต่ว่าคุณพ่อค่ะ
มองอีกมุมหนึ่งมองในเรื่องของศัยศาสตร์
เพราะว่าเคยมีคนที่วัดอะทักว่าตายมนัสนัน
โดนของหรือเปล่าโดนทำคุณสัยหรือเปล่า
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนะคะ
พอนะ กูก็ล่อไปแบนหนึ่งแล้วอะ แบนขวาด้วย ถึงนาง อืม อืม ฮะ พูดดังๆนี่ ถึงนาง เดี๋ยวยัง อ้าว มีน้ำใจซื้อโจ

โอเคนะ เดี๋ยวกินหน่อยนะ
เดี๋ยวเทใส่ชามให้ โอเค

แรง แรง แรง อีก
นี่นะคะคุณผู้ชมคือคลิปวินาทีที่นางสาวมนัสนัน
ปานดีหรือตายนะคะอายุสามสิบสามปีเป็นอดีตนางแบบอดีตนักแสดงอะค่ะ
อยู่ที่บ้านเพื่อนบ้านแล้วมีอาการชักเกร็ง
แล้วก็เลยต้องมีการเขย่าขานวดตัวตามคลิปนี้นะคะ
เขย่าขาเนี่ยเพราะว่าเธอชักเกร็งนะคะ
เพื่อนบ้านก็ให้ตายเนี่ยไปอาบน้ำ กลับมานอนพัก ผ่อนอ้าว
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าอะค่ะ
ตำรวจสภศรีราชากับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในชุมชนวัดเขาแตงอ่อนซอยร่มบุญหมู่
หนึ่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ที่พื้นชั้นล่างอะค่ะ
พบศพตายมนัสนันนะคะเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
สภาพศพคือมือกับเท้าชักเกร็งทั้งสองข้างเลยนะคะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
ว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงก่อนจะมีคนมาพบศพ
เจ้าของบ้านค่ะในจันกองแก้วอายุแปดสิบเอ็ดปี
ก็บอกว่าตายมนัสนันเนี่ยเคยอยู่ในเพลิงพักในพื้นที่
ใกล้แถวนี้แหละแล้วพอมีข่าวถูกนำตัวไปรักษา
อาการป่วยก็มีโรครุมร้าวจากการดื่มเหล้า
จากการเสพยาเสพติดอย่างหนักแล้วก็มีอาการทางจิตทางประสาทด้วย
เมื่อสามวันก่อนตายมนัสนันกลับมาอยู่ในพื้นที่ชุมชนตรงนี้
อีกรอบนึงแล้วก็มาขออาศัยอยู่ที่บ้านในจันทร์นะคะ
ขออยู่ขอพักหน่อยเพราะว่ายังป่วยอยู่
ไม่ค่อยพูดแต่ว่าน้ำลายไหลตัวสั่นตลอดนะคะ
จันทร์ก็ให้มาอยู่อาศัยที่บ้าน
เช้าวันนี้ สังเกตว่าตายมนัสนันนอนนานผิดปกติ
พอเดินไปพยายามจะปลุก ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้วอะ
ค่ะ ครับ

ออกมาหลายวันแล้วออกไปมันก็ไปอยู่บ่อวิน
ถามว่ามึงอยู่ที่ไหนมาบอกอยู่บ่อวิน

ไม่อยู่ก็ ไปบ้านเปียก็อยู่ไม่ได้
ไปไหนก็อยู่ไม่ได้ไม่มีใครให้อยู่

ส่วนพ่อของตายมนัสนันนะคะเป็นพ่อเลี้ยงนะคะ
นายทวีศักดิ์นิติการอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าเจอกับตายครั้งสุดท้ายกลางเดือนที่แล้วนะคะ
หลังจากออกจากสถานบำบัดแล้วก็รักษาอาการป่วย
ตอนนั้นเนี่ยตายเองก็ตัวสั่นตลอดค่ะ

เพื่อนที่เป็นลูกศิษย์วัดเห็นอาการแล้วทักว่า
โดนคุณสัยมนต์ดำอะไรหรือเปล่า
ก็นำน้ำมนต์จากวัดมาให้ดื่ม

หนีไปอยู่บ้านในจันทร์คนเมื่อสักครู่อะนะคะ
ก็เป็นเพื่อนบ้านและสุดท้ายเสียชีวิต

ก็มีส่วนแต่ว่าแต่เราไม่เห็นจริงไง

แล้วมันก็เป่าคาถาอะไรไม่รู้พูดคาถาอะไรไม่รู้สักพักหนึ่ง

พอมากินอาการมันก็ดีขึ้นอะ

คุณผู้ชมคะตายมนัสนันเคยมีผลงานในวงการบันเทิงหลายอย่างนะคะ
อย่างที่เห็นหน้าจอเคยแสดงภาพยนตร์โกยเถอะโยมแสบสนิทสิทธิ์สายหน้า
แล้วก็มีปัญหาชีวิตไปถูกจับคดียาเสพติดนะคะ
แล้วก็เป็นข่าวว่าขโมยกระเป๋าแม่ค้าในตลาด
โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเหมือนคนไร้บ้านนะคะ
อยู่ในเพลิงพักใกล้ใกล้กับกองขยะก็ต้องไปขอข้าวกิน
เพื่อประทังชีวิตจนเป็นข่าวอย่างนี้
โดยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ยื่นมือไปช่วยเหลือ
พยายามจะนำเธอไปบำบัดเพื่อให้หายจากอาการต่าง
เพราะว่าเธอมีอาการทางร่างกายที่มันเป็นผลพวง
จากการดื่มเหล้าและการเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
เคยประสบอุบัติเหตุด้วยก็เลยมีอาการทางสมองด้วย

คุณแตงโมพัทธริดาหรือว่าแตงโมนิดา
ที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเข้าวงการด้วยกันใหม่

ตำรวจก็เลยส่งศพคุณตายมนัสนัน
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
คาดว่าสาเหตุเกิดจากอาการป่วยนี่แหละค่ะ
พ่อเลี้ยงก็เตรียมรับศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา

นางอุสาจันกัดอายุห้าสิบหกปี
ตอนนี้ถูกจับข้อหาครอบครองยาบ้าสิบเมตร
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำหญิงจังหวัดชนบุรีค่ะ ครับ